ล่าสุดนายกเทศมนตรีนครเมืองเชียงใหม่

เพื่อที่จะภาพลักษณ์แหล่งท่องเที่ยวเนี่ย

พาหะแพร่เชื้อโรคด้วยนะคะ

นายกรัฐมนตรีก็ไปสั่งการค่ะ

โดยเฉพาะในพื้นที่สาธารณะนี่แหละค่ะ

ว่าหลายพื้นที่มีการให้อาหารนก

แล้วนกก็มีประชากรมากขึ้นเรื่อย
ทีนี้มันก็ไปสร้างความรำคาญนะคะ
แล้วก็กลัวว่าจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค

อันนี้ที่เห็นเป็นบริเวณประตูท่าแพรนะคะ

ที่ให้อาหารนกแล้วก็มีนกพิราบ

โดยเฉพาะที่บริเวณประตูท่าแพร
สวนสาธารณะหนองบวกหาน

แหล่งเขาบอกว่าที่นี่นกพิราบเยอะมาก

ที่ยังคงลักลอบให้อาหารนก
เพื่อที่จะถ่ายรูปคู่กับนกพิราบ
ทางหน่วยงานเขาก็มีการนำป้ายไปปักเตือนแล้ว

แต่ว่าก็ยังมีการลักลอบให้อาหาร
อย่างที่บอกไปอาจจะต้องการภาพแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็เลยอาจจะมีปัญหาเรื่องของเชื้อโรคตามมา
ที่อาจจะเสี่ยงต่อการป่วยด้วยเชื้อโรคที่มากับนก
คือเทศบาลนครเมืองเชียงใหม่ก็จับกลุ่มหลายรายแล้ว
ที่ลักลอบขายอาหารนกให้กับนักท่องเที่ยว

โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่ลักลอบเข้าไปขายอาหารนกเนี่ยนะคะ
บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เทศกิจจะลงพื้นที่
ไปจับพ่อค้าแม่ค้าก่อนค่ะ
ที่นำอาหารนกไปขายให้กับนักท่องเที่ยว
จับแล้วจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพื่อที่จะแก้ไขเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ทั้งคนขายทั้งคนซื้อ

เพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างเต็มที่
ในส่วนของกรุงเทพมหานครก็เริ่มต้นแล้วนะครับ

แล้วเมื่อวานนี้มีการลงพื้นที่ของปฐุมธานีรองผู้ว่าลงไป
เพื่อดำเนินการจับนกพิราบ สี่พัน ตัว

ไม่ได้ไปกำจัดแต่อย่างใดเอาไปส่งตรวจโรคซะหน่อย
ถือว่าเป็นพื้นที่ในการนำร่องก่อนเลยนะครับ
หลายจังหวัดก็เริ่มตอบสนองนโยบาย
แล้วก็แนวทางที่นายกมตรีให้ไว้นะครับ